เฮ็ดอีหยังด้วยของมันเองแล้วแล้วทีเนี้ยว้าย อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป ฮะ ทำไมเขาทำอย่างนั้นน่ะ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะอะกระจกนั่นน่ะไป
ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้าย ตีเข้าซ้าย
อุ้ยทำไมทำอย่างนั้น เอามันเป็นอะไรเนี่ย
อาไม่รู้ อา เนี่ยเขาตามมา อ่าสารวัตรนี่ก่อนสารวัตรนี่ก่อน ช่วยหน่อย
สารวัตรนิกร อ่าอันอันเนี้ย เออมีมันมาชนเราอะ มีคนมาชน
มันเป็นอะไรไม่รู้ โอ้โห ตกใจกันหมดเลยคุณผู้ชมฮะ
ทั้งตัวน้าและหลานครับเนี่ยโดนกระบะตบเข้าซ้ายมา แล้วก็โดน
น่าจะโดนกระจกข้างอะ โอ้โห แล้วก็ สักพักนึงใช่ ใช่ฮะ แล้ว ฝั่งนู้นลงจากรถมา
ไปจอดปุ๊บจะลงมาก็นึกว่าจะเคลียร์รอเรียกประกันอะไรไป
ไม่ใช่ครับ เดินลงมาแล้วมาทุบรถเธอ ค่ะ เออ
สิ่งที่เธอตัดสินใจทำคือหาตำรวจดีกว่า หาตำรวจดีกว่าครับ ครับ
นี่คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นคุณมน
ทิรามูลกระแสนะเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ตอนเธอ
นั่งรถกลับบ้านที่อำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคายแล้วก็หลานเนี่ยเป็นคนขับ
แล้วก็ตามภาพเลยคุณผู้ชมโดนกระแทกตึ้งเข้าไปทีหนึ่งจากกระบะสีขาวครับ
พอไปพอหลานเนี่ยเป็นคนขับใช่ไหมน้าบอกหลานหลาน
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นฟังคุณมนทิราเล่าต่อเลยครับ
พอหลังจากนั้นพี่น้อง มันขับรถตามปื๊ดตามเขาเลย ตามตามไป มันขับรถตามเขาเขาก็ตกใจไปนี่ขาขาแขนอ่อน
พอไปถึงสถานีตำรวจมนทิลาฟ้าวแลนลงไปสถานีตำรวจจนถอดเกิบแลนน่ะพี่น้องมันตกใจแห้ง
อันนี้นะคะ พี่น้องเฮานะคะ ผู้ยาผู้ยิ่งขับรถกลางค่ำกลางคืนคุณแม่ทั้งหลายเนาะ
ต่อไปนี่ พี่น้องโอ้น่ากลัวมากค่ะน่ากลัวมาก
โอ้โหเธอบอกน่ากลัวจริงฮะ
เออคุณมณฑิราบอกเลยน่ากลัว

เบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งชนและตบทรัพย์ครับ
คาดว่าอาจจะตามคุณมณฑิรากับหลานมา

เดี๋ยวจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดี
หลายคนไปดูคลิปนี้ก็ชื่นชมทั้งคุณมณฑิราทั้งหลานเลยว่า

ขับเข้าไปสถานีตำรวจ โทรแจ้งตำรวจเลย ค่ะ
แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์ว่าเคยเจอคล้ายแบบนี้นะพี่น้ำแข็งพี่บุ๊ค
คือมาชนอะมาชนแล้วก็หาทางจะเอ้ยเอาเงินมา
จะได้แยก ย้ายกันไปเคลียร์กันไปอ๋อเหรอ
เจอทั้งในพื้นที่บึงกาลหลายจังหวัดทางภาคอีสาน
แล้วก็น้องจอกในกรุงเทพก็มีเหมือนกัน
แต่ก็ดีแล้วที่เธอไม่เผชิญเองเพราะว่าผู้หญิงไงถูกไหม
เราก็ไม่รู้ว่าแบบอีกฝั่งนึงเขาจะอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
แต่ว่าระหว่างทางที่ผู้หญิงสองคนอยู่ในรถแล้วต้องขับไปหาโรงพัก